ช่วงนี้เรามาฝึกสมองประลองปัญญา

อย่างไทยรัฐของเราก็มีข่าวคราวที่หลายคนอาจจะวิเคราะห์

อันนี้ลองฟังหูไว้หูพิจารณากันดูนะคะ
อันนี้บอกได้บอกได้เพราะว่าคมชัด

สามสิบสอง มาดูกันเรื่องราวของ
พระสงฆ์รูปหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ทั้งที่ยังคุยโทรศัพท์กับญาติโยมอยู่เลย

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ชาวบ้านได้ไปขอเลขเด็ดจากเรือไม้ตะเคียน
ที่เพิ่งพบกลางคลองค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วย
ที่นี่เลยวัดบ้านแม่นารีตำบลนาบอกคำ

มีเรือโกลนขุดจากต้นตะเคียนทั้งลำ

ที่สำคัญมีข้อความแนะนำวิธีขอโชคลาภด้วย

ทำแน่นอนนี่คุณนี่วิธีการนี้เต็มที่

ทำให้ตัวเรือนี้ขาวโพลนไปเกือบทั้งลำนะคะ

ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วก็นำมาโชว์
ถ่ายรูปเสร็จบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขห้า

บอกตัวเดียวอยู่นี่วิธีเขามีวิธีนะ
ชาวบ้านเห็นแล้วก็ฮือฮามาขอเลขกันใหญ่เลย
บางคนก็ใช้วิธีต่างก้มมุดดูท้องเรือบ้าง
ดูทุกด้านของลำเรือบ้างนะคะ

ในอดีตก็จะเป็นเรือโกลนที่เตรียมนำไปขาย
แต่ระหว่างทางอาจจะจมไปก่อนนะคะ
จนกระทั่งมีคนมาพบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ก็เลยเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่คนจะมาขอโชคลาภนั่นเอง
เดี๋ยวนะคุณสุภานีห้าแล้วยังไงต่อคะ

ไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนใช้เทคโนโลยีแล้วกัน
รูปแป้งเสร็จถ่ายรูปไว้

ทึกไว้นะคะ แล้วก็แอบไปส่องขยายดูว่าจะมีเลข

ถูกต้องแล้วแต่ดวงด้วยที่สำคัญนะคะ

ดอกเห็ดงอกออกมาจากใบหูของพระพุทธรูป
ที่ประดิษฐานอยู่ในสารวัฒน์หอคำเหนือบ้านหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬ

ด้านไหนด้านซ้ายที่เรามองเห็นนี่นะคะ

ก็เป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องตรวจสอบ
แต่ว่าทางความเชื่อนี้ก็เชื่อไปแล้วนะคะ
พระอาจารย์พรทวีเมธิโกเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
พระพุทธรูปองค์นี้คือหลวงพ่อตะเคียนทอง

ได้นำต่อไม้ตะเคียนทองมาแกะสลัก
เป็นพระพุทธรูปเมื่อสิบห้าปีก่อน
แล้วก็ปฏิสถานไว้ในสาราวัด
แต่จู่ก็เกิดมีเห็ดงอกออกมาจากใต้ใบหูของพระ

ชาวบ้านก็เข้าวัดฟังธรรมกันเยอะกว่าเดิมเลยนะคะ
นอกจากมาฟังธรรมแล้วก็เอามาขอเลขเด็ดตามระเบียบแน่นอนนะ
อย่างที่อาจจะเป็นอย่างที่คุณโรสลินบอกก็ได้ไง

ขึ้นในที่ชื้นชื้นร้อน
และเป็นไม้ตะเคียนด้วยนะไม่ใช่ปูนไม่ใช่โลหะใด
ไปดูกันต่อที่นครราชศรีมานะคะ

สำหรับผู้ที่เคารพบูชาพระบุญชูสันตจิตโตอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
พระลูกวัดโนนระเวียงอำเภอด่านขุนทศ
ซึ่งนอนมรณภาพกระทันหันในกุฏิ
แต่ก็ฮือฮาสำหรับคอหวยเป็นอย่างมากเลย
ถือว่ามีเลขเด็ดโด่งดังที่สุดในงวดนี้ก็ว่าได้

เมื่อญาติมาติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลบอกว่า

แล้วก็บอกให้ซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่สาม

เลขท้ายสามตัวก็คือ หนึ่ง สี่
คุณมีเลขห้าตรงกับที่กำแพงเพชรเลย

ญาติโยมเองก็บอกว่าไม่คิดว่าจะมรณภาพกระทันหันแบบนี้
แต่ก็คาดการณ์เบื้องต้นกันว่าน่าจะเกิดจาก

ก็ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เชื่อได้วันนี้แน่นอนเลยว่า

ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
เลขที่ออกตื๊ดลุ้นกันบ่ายสองค่ะ ค่ะ
สองถึงสี่โมงเย็นในวันนี้นะคะ ใครที่ลุ้นแล้วก็อย่าลืมออกไปจับจ่ายใช้สอยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว